ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พักก้าวไกลแล้วก็พักเพื่อไทยแกนนำนัดหารือกันเมื่อห้าโมงเย็นนะ

เกี่ยวกับเรื่องการเสนอชื่อบุคคลโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ตัวแทนพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยที่หารือเนี่ยนะฮะซึ่งพรรคก้าวไกลนะครับมีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขาธิการพรรค คุณพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์รองหัวหน้าพรรค แล้วก็มีคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคส่วนเพื่อไทยนะครับ มีคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพักคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักและคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค รายงานข่าวบอกว่าใช้เวลาหารือกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที
ที่ประชุมเนี่ยคุยกันในภาพกว้างก่อนประเมินสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ในการโหวตเลือกนายกครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมนี้
โดยมองว่าในที่ประชุมรัฐสภาน่าจะมีการทักท้วงเกี่ยวกับการเสนอยัตติซ้ำ
หรือไม่ และคงประเมินว่าฝ่ายซีกรัฐบาลเดิม
ซึ่งตอนนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงใช่ไหม ค่ะ
อาจจะมีการเสนอคนขึ้นมาแข่งหรือเปล่า
ซึ่งในวงหารือวันนี้ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เพียงแต่อยากประเมินสถานการณ์ให้แต่ละฝ่ายเนี่ย
ลองไปหาทางหรือว่า คิดกรณีเกี่ยวกับการหาทางรับมือประเด็นเหล่านี้ไว้ล่วงหน้า
ถ้าวันนั้นมันจะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นจริง

เรื่องที่ก้าวไกลยื่นแก้ไขรำนูนมาตราสองเจ็ดสองเพื่อปิดสวิตช์สวนะฮะ
ทางเพื่อไทยก็ให้ความเห็นตามรายงานนะครับ
บอกว่าได้ให้ความเห็นไปว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากนะฮะ
แต่ว่าทางก้าวไกลได้ยื่นไปแล้วนะครับ
เพราะว่ายัตตินี้มันต้องมีเสียงสวสนับสนุนถึงแปดสิบสี่เสียงใช่ไหม
แล้วก็มองว่าเวลานี้เนี่ยควรจะมุ่งเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเป็นหลักกันก่อนนะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ทางแปดพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
จะนัดหารือกันอีกครั้งนู่นเลยนะฮะ
กรกฎาคมเวลาสิบนาฬิกา

ก่อนที่จะมีการโหวตนายกหนึ่งวัน
เหตุการณ์นี้เหมือนตอนเลือกประธานสภาเลยนะ
นี่ฮะแล้ววันนั้นเนี่ยถึงจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ
วันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการสรุปกันเกี่ยวกับเรื่องของการเสนอชื่อ
ถ้าเป็นคุณพิธาแล้วจะเป็นรูปแบบแบบไหนอย่างไร

ถ้ามีคนเสนอว่าอันนี้มันยัตติซ้ำจะทำยังไง
ให้แต่ละพักเนี่ยโดยเฉพาะเพื่อไทยก้าวไกลลองไปคิดดูก่อน
แล้วสิบแปด สิบโมงเช้าเอามาคุยกันแล้วมาประเมินกันอีกที